หลายจุดก็มีการจัดงานลอยกระทงยาวเลยนะ
ที่จัดทั้งมิดไนท์เอ่ยทั้งโต้รุ่งเอ่ย
แล้วก็เป็นการร่วมสืบสารประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมด้วยนะคะ
ที่สำคัญนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ

เพราะฉะนั้นปีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย
สีสันของบรรยากาศงานลอยกระทงรวมถึงกระทงที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ
เป็นอย่างไรบ้างติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยนะคะ
กระทงตุ๊กตาบาร์บี้กระทงการ์ตูนหลากสีสัน
ที่ทำจากอาหารปลาคือกระทงประดิษฐ์แปลกตาที่บรรดานักท่องเที่ยว
ที่มาร่วมงาน River Festival สองพันสิบเจ็ด สายน้ำแห่งวัฒนธรรม
แสงมงคลส่องสว่างที่เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์
ให้ความสนใจเลือกซื้อและนำไปลอยในแม่น้ำเจ้าพญา
เพื่อร่วมสืบสารประเพณีวัฒนธรรมของไทยค่ะ
สำหรับการจัดงานครั้งนี้มีทั้งหมด เจ็ด ท่าน้ำประวัติศาสตร์
แบ่งเป็นส่องแสงมงคล สามท่าน้ำ และยนต์แสงสิน สี่ท่าน้ำ
แนวคิดก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราสืบเนื่องกันมาจากครั้งต่างที่ที่ผ่านมานะครับ
เรื่องของการศึกษาวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการบอกเล่าความเป็นไทยไปทั่วโลก
เพียงแต่ว่าในปีนี้เนี่ยเราตั้งประเด็นที่บอกว่าเป็นเรื่องของแสงมงคลส่องสว่าง
เพราะว่าเป็นเรื่องมงคลดีงามที่เราจะได้มามามาพบนะครับ
หลักของการจัดงานก็มีประชาชนเลือกการเดินทางทางน้ำ
เพื่อไปร่วมลอยกระทงเพราะว่าเดินทางสะดวกค่ะ
ตอนนี้ดิฉันอยู่บนเรือบริการรับส่งประชาชนฟรี

กำลังมุ่งหน้าไปที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ริมสายน้ำ

มุ่งหน้าไปยังวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา
ถือเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตอันรุ่งโรดในยามค่ำคืนค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่กิจกรรมดอยประทีป
บูชารอยพระปรางวัดอรุณองค์จำลอง ห้า เมตร
ลอดพระแท่นบันทมสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
และเวียนเทียนศักระพระปรางสี่ทิศ
เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตในคืนวันลอยกระทง
โดยมีประชาชนหลั่งไหลมาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
แต่ที่ทุกคนตั้งใจในวันนี้คือการมาหาซื้อกระทง
และนำมาลอยลงในแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ

จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม หนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทง

อีกหนึ่งในเจ็ดท่าน้ำประวัติศาสตร์
เป็นปีแรกที่ได้ร่วมสืบสารประเพณีลอยกระทง
ที่รวบรวมสินค้ายอดฮิตติดไอเดียมากกว่า สี่สิบ ร้าน
มาให้เลือกสรรและยังมีการแสดงงิ้ว
ณ ลานการแสดงหน้าศาลเจ้าแม่หมาโจ้
สืบทอดวัฒนธรรมจีนที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์
ให้คนรุ่นหลังสามารถมาสัมผัสได้ค่ะ

มีอาหารหลากหลายประเภทไว้ให้ฝากท้อง

ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน
เวลา สิบหก นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
สำหรับล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าในอดีต
เคยเป็นท่าเรือกลไฟกลับถูกพลิกฟื้น
ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยจีน
ด้วยการออกแบบสถาปัตยกรรมเรือนไม้แบบจีนโบราณ
จิตกรรมฝาผนังจีนอันงดงาม

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่สถานที่แห่งนี้มากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี

ยังมีท่าน้ำอื่นตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา

อย่างบริเวณสวนสันติชัยประการ

ได้จัดงานสีสันแห่งสายน้ำ
มหกรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อย
มีนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติมาร่วมงานจำนวนมากค่ะ

เช่นกิจกรรมสาธิตวิถีไทย
สำหรับอาหารเครื่องว่างชาววัง

ประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ

ของประเพณีการลอยกระทงสี่พื้นที่

จังหวัดเชียงใหม่ ประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป หนึ่งพัน ดวง
จังหวัดตาก ประเพณีลอยกระทงกาบกล้วย จังหวัดสมุทรสงคราม
และประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศงานลอยกระทงแสงสู่ฟ้าสัตยาธิษฐาน
มั่นคำพ่อสอน ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณ
ใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรี เน้นการสืบสานประเพณีวิถีไทย
และวิถีของชุมชนที่มีต่อสายน้ำ โดยมีการเนรมิตตลาดโบราณ
จำหน่ายสินค้าหัตถกรรมและอาหารคาวอาหารหวาน
กว่า เจ็ดสิบ ร้านค้า การประกวดประดิษฐ์กระทงประเภทสวยงาม
และประเภทความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนการแสดงศิลปวัฒนธรรมสี่ภาค
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่คือบรรยากาศสีสันของคืนวันลอยกระทงเมื่อคืนนี้นะครับ ค่ะ